เอาล่ะช่วงนี้คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินคำพูดคำนี้ที่ว่านก

เต่าสองหัวไม่ใช่เต่าข้างกาย
เต่าสองหัวที่ว่านี้นะครับอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับ๑
หมู่ที่สามตำบลพรมบุรีอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เป็นของนายเชษฐาติ่งภาวดีอายุห้าสิบแปดปี
เป็นอดีตกำนันตำบลพรมบุรีนะครับ
ก็เปิดเป็นร้านขายของชำนี่แหละ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ร่ำลือว่า
บ้านนี้มีเต่าสองหัวให้โชค
นี่แหละครับนายเชษฐาเจ้าของเต่าก็เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่าซูโกต้า
เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศก็คือประเทศซูดานนะได้มาปีกว่าแล้ว
แล้วก็ลองเพาะพันธุ์ขายก็ขายได้ดีนะตัวหนึ่งก็ขายได้ประมาณสักหลักพันบาท
ขายไปขายมาสุดท้ายอยู่มีลูกเต่าตัวหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้
มีสองหัวและสองหาง ตัวเองก็รู้สึกดีใจนะ
เพราะว่าพอไปดูในข้อมูลในอินเตอร์เน็ตเนี่ยนะครับก็ทราบว่า
ลักษณะของเต่าแบบนี้ถือว่าเป็นตัวที่สามของโลกนะครับ
ที่มีมาแบบนี้โอ้โหมีสองหัวแล้วก็มีสองหางแปลกจริงเลยครับ

มันลักษณะคล้ายเต่าแฝดเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมของมันนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นก็เชื่อแหละครับว่าเต่าตัวนี้น่าจะมาให้โชค
ถ้าได้มีโอกาสไปลองสัมผัสมันดูไปรูปไลค์มันดู
ด้วยความเอ็นดูและน่ารักหรือไม่ก็ได้ลองโรยแป้งไปสักครั้ง
แล้วก็ได้ถูดูอาจจะได้โชคได้ลาบมาก็ได้
ทีนี้ไปกันเพียบเลย
นี่แหละเต่าสีขาวแน่นอน
พอไปกันเยอะปั๊บเนี่ยนะครับคุณพี่เจ้าของคนนี้
ก็เลยต้องพอก่อนใจเย็นใจเย็นตอนนี้เต่าของพี่ไม่พร้อมจะรับแขก
ถูกันเยอะถูทุกคนถูกันจนกระดองยุบแล้วเนี่ย

แล้วก็เปิดให้ชมเฉพาะบางเวลาเท่านั้น
คุณผู้ชมครับข่าวแบบนี้ก็มีมาให้เล่าให้ได้ติดตามกัน
คือใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะว่าไอ้สัตว์แปลกอย่างนี้มันมี
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีไม่ใช่มันมีแค่ตัวเดียวนะมันก็มีแต่ว่ามันหายาก
ถูกต้องจริงมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
บางคนก็ว่ามันแปลกมันก็เลยมาให้โชค
เพราะว่ามีคุณผู้ชมไลน์มาขอสามตัวตรง
ขอสามตัว ดิฉันไม่รู้จะเอาจากไหนมาให้จริง
ถ้าดิฉันรู้จะวิ่งไปซื้อแล้ว